คุณค่ะน้องสาวคนสนิทอย่างนี้นะคะคุณจะกำลังจะเข้าสู่ประตูวิวาไปแล้ว
ก็เลยนึกถึงพี่ชายคนสนิทค่ะคู่จิ้นค่ะคู่นี้นะคะ
ก็เลยคิดถึงคุณบอยปกรณ์เอ๊ะจะว่ายังไงน้องสาวจะแต่งงานแล้ว
คุณบอยก็บอกว่าเออก็ร่วมยินดีด้วยแต่ว่าขอออกตัวก่อนว่าไม่ไม่รู้ไม่ทราบล่วงหน้ามาก่อนเลยนะคะ
ไปร่วมแสดงความยินดีกับเจ้าตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ

อยก็บอกว่าโอ้ก็แล้วแต่แฟนคลับได้เลยจ้า

เปิดไฟว่างยาวไปเลยค่ะ
ปล่อยให้น้องชายอย่างหน่องธนาแซงไปแล้วค่ะคุณคะ
ก็ดีใจด้วยครับเป็นเรื่องที่น่ายินดี

ความจริงแล้วด้วยวัยแล้วอะไรอย่างนี้

คือมันก็ถึงวัยแล้วอะความจริง

ยังไม่ได้ไม่รู้ยังอาจจะยังไม่ได้อ่าน

มันไม่ใช่เรื่องที่ผมซีเรียสอยู่แล้วอะไรอย่างนี้

เราไม่ได้เป็นคนที่แบบจับคู่กันเองอะไรอย่างนี้
เหมือนกับว่าแฟนคลับเขาก็จิ้นคู่เรา

มีโอกาสน้อยกว่าผมอีกใช่ไหม

นี่แหละค่ะอาจจะไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่นะคะ
เพราะว่าข่าวนี้มันระแคะระคายมาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะคะ

ก็นั่นแหละค่ะก็เป็นไปตามนั้นแหละนะคะคุณ